ตอนนี้กำลังมีกระแสนักสืบโซเชียลทำงานกันอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ทนายชื่อดังท่านหนึ่งก็ได้มีการโพสต์นะคะ
แจ้งความว่าโพสต์บอกว่ามีการคดีมีการเกิดคดีทำร้ายร่างกายของคนบันเทิงของไทยนะคะ
ไปเกิดที่เกาหลีใต้ล่าสุดนักสืบโซเชียลทำงานกันอย่างหนักเลยค่ะ
อยากรู้ว่าที่พูดถึงเนี่ยคือหมายถึงใครนะคะ
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะโพสต์ข้อความบอกว่า
นักแสดงรุ่นใหญ่ลายครามรับจ๊อบพาลูกค้าซึ่งเป็นนักแสดงน้องใหม่ไปเสริมหล่อที่เกาหลี
ปรากฏว่าไม่พอใจที่ชวนไปกินปูแล้วน้องดาราไม่ไปตบหน้าฉาดใหญ่กลางห้างดัง
ข้อความ สามสี่ บรรทัดนี่ทำให้ตอนนี้ร้อนระอุเลยค่ะนะคะ
แล้วหลังโพสต์เนี่ยทนายตั้มก็แจ้งบอกว่าถ้ายอดแชร์ครบพันเดี๋ยวมาใบ้เพิ่ม
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นสืบเสาะค้นหาว่าใครคือคนก่อเหตุและผู้เสียหายคือใคร
ทนายตั้มโพสต์รูปตำรวจเกาหลีไปที่ที่เกิดเหตุแล้วระบุบอกว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นนักแสดงน้องใหม่
ไปแจ้งความดำเนินคดีที่เกาหลีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตำรวจเกาหลีกำลังมาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ซึ่งคดีทำร้ายร่างกายคือเรื่องใหญ่ทนายตั้มยอมรับว่าตกใจเพราะเห็นว่าออกจากวงการเพราะโดนแบนแล้วจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น
แฮชแท็กปูดองเป็นเหตุสังเกตได้คือถ้าถ้ามีแฮชแท็กนี้เนี่ยก็รวมเรื่องนี้เอาไว้นะคะล่าสุด
มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสี่วันก่อน
ดารารุ่นใหญ่รับงานหาคนไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี
เพื่อมีรายได้จากเปอร์เซ็นต์ค่าศัลยกรรม
ผู้เสียหายเป็นดาราชายที่ถูกพาไป
วันเกิดเหตุดาราชายถูกดารารุ่นใหญ่
ไปกินปูที่ร้านอาหารแต่เขาไม่ไป
อีกฝ่ายโกรธก็เลยตบหน้าสองฉาดกลางห้าง
ซึ่งต่อมาก็มีการโทรปรึกษากับครอบครัวและสุดท้าย
ผู้ เสียหายก็ตัดสินใจแจ้ง ความค่ะ แล้วปรากฏว่าผู้จัดการของเขาเนี่ยสนิทกับทางดาราคนนี้นะครับเขาก็ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ไปเดินซื้อของกันในห้างอยู่แล้วปรากฏว่าทางดารารุ่นใหญ่คนนี้นะครับเขาอยากกินห่อหมก
เอ้ยไม่ใช่ครับเขาอยากกินปู เขาอยากกินปูนะครับ ปรากฏว่าเอ่อพอ น้องคนนี้เขามีมีเอ่อหนังที่เขากำลังออนอยู่พอดีเขาก็เลยไม่สะดวกเขาก็เลยไม่ขอไปด้วยนะครับ
ปรากฏว่าดารารุ่นใหญ่คนนี้เขาก็ฟิลขาด

ทางคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เขาก็บอกว่า
ถ้าทำอย่างนี้ ไม่ต้องไปเกรงใจแล้วนะครับ
ถ้าดำเนินการอะไรได้ก็ดำเนินการเลย
บางทีเนี่ยผมผมไปกินข้าวผมคนเดียวผมก็ไปนะครับ
อย่าไปโมโหเวลาชวนเพื่อนแล้วเขาไม่ไปหรืออะไรนะครับ
แล้วก็ขอให้ขายห่อหมกดีๆแล้วกัน

แม้เหตุการณ์นี้เกิดนอกราชอาณาจักร
แต่เมื่อเป็นคดีทำร้ายร่างกายสามารถเอาผิดได้
โดยสำนักอายการสูงสุดเป็นผู้ดำเนินการ
ส่วนผู้เสียหายจะกลับไทยในอีกสี่วันค่ะ
ผู้ก่อเหตุนั้นตอนนี้นักสืบโซเชียลกำลังขุดคุยอย่างหนัก
แล้วกระแสก็ถูกโยงไปถึงดาราท่านหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้ไปเกาหลีแล้วก็มีรูปถ่ายมากมาย
แต่ก็ยังไม่มีการชี้แจงจากดาราท่านนี้ออกสู่สาธารณชนนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะรายงานมาล่าสุด
ไปตรวจสอบข้อมูลผู้ใช้โซเชียลติดตามเพจทนายตั้ม
แล้วก็ปรากฏว่าพบดารารายหนึ่งนะคะ
มีดารารุ่นใหญ่รายหนึ่งร่วมอยู่ในเฟรมภาพด้วยนะคะ
คลิปวีดีโอนี้อัปโหลดในช่วงหลายวันก่อน
ซึ่งก็เป็นไทม์ไลน์ใกล้เคียงกันกับเหตุการณ์ที่ทนายตั้มแฉค่ะ